สำหรับงานเลี้ยงตัวแทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จัดขึ้นมาเป็นปีที่หกสิบแปดแล้วนะคะ
บรรยากาศตอนนี้เนี่ยยังคงอบอุ่นแล้วก็คลาข้ามไปด้วยบรรดากองทัพ
ศิลปินดาราที่เดินทางไปร่วมงานเยอะแยะมากมายนะคะ

ไปติดตามกับคุณปานจุติประดับเพชร

นั่นก็คืองานเลี้ยงผู้แทนจำหน่ายหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั่นเองค่ะ

วันนี้ก็นำโดยมิคทองระยานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันค่ะ

อีกหนึ่งรางวัลที่หลายคนรอคอย

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่
รางวัล
เธอรักฉันไหมไม่เคยบอก
รู้สึกอึดอัดใจ อยากระบายให้เธอได้รู้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่
ขิตนั่นเองซึ่งเขามาเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่
ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมี ผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่
เพื่อให้กำลังใจศิลปินอันเป็นที่รักกันเต็มพื้นที่
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจับจองพื้นที่

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจองพื้นที่
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะบรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้เริ่มมีผู้แทนจำหน่ายไปจองพื้นที่
ศิลปินจากช่องเจ็ดสียังมีมิกทองระยา
โบเมลดา กรีนอัษฎาพร
นุกสนานขนาดนี้เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศหลังเวทีกันบ้างว่า
ก่อนที่เขาจะขึ้นโชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ย
เขามีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมเพื่อขึ้นไปสู้กันบนเวทียังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปติดตามกับคุณอิงดาวทันจันทร์ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ด้านหลังเวทีค่ะ
จะพาไปชมบรรยากาศด้านหลังนะคะว่าจะคึกคักแค่ไหนค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีเหล่าคนดังมาร่วมสแตนบาย
รอสร้างความบันเทิงแล้วล่ะค่ะไปร่วมพูดคุยกับเขาดีกว่า

เลยค่ะ พี่มิ๊กสวัสดีค่ะ

มีครับมีเพลงมาร้องให้ฟังครับผม

เออเป็นเพลงชื่ออะไรบ้างคะบอกได้ไหม ต้องบอกนะต้องบอกนะ

เพลงบอกมาคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง

มันมัน แต่ถามพี่บิ๊กเอ็มบ้างค่ะ
ครับผม วันนี้ก็

มีเพลงโรคประจำตัวครับผมเอามาฝาก

ขอให้พี่ไทยรัฐทุกคนนะครับมีความสุขมากนะครับ
แล้วก็ผลิตข่าวสารดีมาให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ

เออพี่มิกบ้างค่ะอวยพรกันหน่อยค่ะ
เช่นกันครับผมขอให้ไทยรัฐอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะครับผม
แล้วก็ขอให้พี่ไทยรัฐทุกคนมีความสุขมากครับ

ขอบคุณให้เฮียงสองค่ะขอบคุณค่ะ

ขออนุญาตนะคะ

ค่ะพี่ปอสวัสดีค่ะ อะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ค่ะตอนนี้อยู่กับพี่ปอแล้วก็พี่หนิมนะคะ

โอ้ยก็
เหมือนคลึกคลื้นเหมือนทุกปีที่เคยมาอะไรอย่างนี้ครับ
มาประจำเลยครับผมไม่พลาด
เพลงตัวเองเลยครับผมสนุกที่สุดแล้ว

มีเพลงใหม่มาฝากค่ะซิงเกิ้ลใหม่คนมีหัวใจไม่ทำแบบนี้ค่ะ
ผมก็ ทุกปีนะครับผมก็จะได้มาร่วมแสดงความยินดีแบบนี้
ก็ขอให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้อ่านไทยรัฐทุกคนนะครับ
คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเฮงๆรวยๆกันครับผม
อวยพรพี่ทีมงานแล้วก็พี่นักข่าวของไทยรัฐแล้วกันนะคะ
ขอให้มีความสุขมากสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ผลิตผลงานดีแบบนี้ให้เราได้อ่านกันต่อไป

เดี๋ยวมีมีด้านนี้ต่อ

แล้วก็เอเย่นชาวไทยรัฐทุกคนครับผม

ถึงครับผม พี่ตุ้มตามบ้างครับ
ผมก็ดีใจนะฮะขอบคุณไทยรัฐมากๆครับที่ให้มาเป็นเกียรติวันนี้ครับและอย่างหนึ่งมาแสดงความยินดีกับไทยรัฐด้วยนะครับก็
วันนี้ได้ยินข่าวว่า ผู้ตัวแทนจำหน่ายใช่ไหมครับ
ผมสังเกตแล้วตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเป็นคนยุค เก้าสิบ ส่วนใหญ่

ขอบคุณนะคะ
คุณพี่โดมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ

ของสีสันด้านเบื้องหลังเวทีนะคะ

ด้านหน้าเวทีนะคะก็สนุกไม่แพ้กันเลยค่ะ
แล้วก็จะดำเนินไปจนถึงเวลาห้าทุ่ม

อิงดาวทันจันทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ฉันจะบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งคุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานทั้งบนเวทีและหลังเวทีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งอีกหนึ่งความสำคัญของงานในวันนี้ นั่นก็คือรางวัลใหญ่เป็นเช็คของขวัญมูลค่า สองแสน บาทจำนวนหนึ่งรางวัล ได้เป็นได้ผู้โชคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยล่ะค่ะ
วัลใหญ่ของเรา สองแสนบาท รอสักครู่นะครับรอสักครู่
อดใจ รอกันสักครู่นะคะ รางวัลรางวัลนี่ครับบนหน้าจอ
เช็คเงินสดมูลค่า สองแสนบาทหนึ่งรางวั
พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันดังๆ

พร้อมนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญครับ เอาละ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น หนึ่ง ห้า
บรรยากาศความสนุกสนานและความประทับใจในไทยรัฐ หกสิบแปด ปี
ทั้งอ่านทั้งดูคู่กันตลอดไปปีนี้นะคะ
เรียกได้ว่าจบลงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบเก้า ได้อย่างแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะ
ปันจุติประดับเพชรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงแรมรามากาเด้นค่ะ